ต่อกันที่เรื่องของในวงการตำรวจนะครับ
การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งนี้
สิ่งที่สังคมกำลังจับตามองก็คือเป็นแนวคิดของ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานครับ
มีการแต่งตั้งพันธุ์ตำรวจเอกหญิงนะฮะ

ทำหน้าที่บริหารงานเทียบเท่ากับตำรวจชาย
แต่เรื่องนี้ผู้บังคับบัญชาหลายคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป

สุดท้ายเรื่องนี้จะเกิดได้จริงหรือไม่
ติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ

ผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน
ช่วยราชการสถานีตำรวจนครบานบางซื่อ
เป็นหนึ่งในสามนายตำรวจหญิงที่คาดว่าจะถูกเสนอชื่อ
ดำรงตำแหน่งผู้กำกับการโรงพัก
สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ในการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้
พันธุ์ตำรวจเอกหญิงดารุณีบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

ว่าผู้หญิงจะสามารถใช้ความละเอียดอ่อนภายใต้ความแข็งแกร่ง
ปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ชายได้อย่างแน่นอน
เพราะตลอด ยี่สิบแปด ปีที่รับราชการตำรวจ
ทำให้รู้และเข้าใจในระบบการบริหารงานมาเป็นอย่างดี ความกดดันเมื่อเรามาเป็นหัวหน้าสถานีในการปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาไม่มีอะค่ะ คิดว่าความเป็นผู้หญิงเนี่ยมีความอ่อนอ่อนน้อมด้วยตนเองอยู่แล้ว คิดว่า
ต้องเชื่อฟังเราค่ะ เพราะเราการปฏิบัติก็ปฏิบัตินุ่มนวลต่อผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติรุนแรงหรืออะไร แต่ถ้าทำผิดอะไรเราก็เตือน เราก็เตือนค่ะ ให้อยู่ในระเบียบ ให้อยู่ในกรอบของวินัย
สำหรับแนวคิดการแต่งตั้งนายตำรวจหญิง
ดำรงตำแหน่งผู้กำกับการหัวหน้าสถานี
ในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจประจำปี สองพัน
เกิดขึ้นจากพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เล็งเห็นถึงความรู้ความสามารถของนายตำรวจหญิง
ซึ่งในปีนี้มีนายตำรวจหญิงที่คุณสมบัติเหมาะสม
จะถูกแต่งตั้งเป็นผู้กำกับการโรงพักถึงสามนายด้วยกัน
ประกอบด้วยพันธุ์ตำรวจเอกหญิงดารุณีทัศนา
ผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน
ช่วยราชการสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ
พันตำรวจเอกหญิงฉัดแก้ววรรณชวี
ผู้กำกับการสอบสวนตำรวจนครบาลมักกษัน
และพันตำรวจเอกหญิงปวีนาเอกฉัตร
ผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยาเข้าชิงตำแหน่ง
ขณะที่ผู้นำองค์กรตำรวจอย่างพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกลับมองว่า
การแต่งตั้งนายตำรวจหญิงเป็นหัวหน้าโรงพัก
คำนึงถึงความเหมาะสมในหลายปัจจัย

มีเรื่องของความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้อง

ก็ทำหน้าที่ได้ดีและเหมาะสมอยู่แล้ว
ด้วยความเหมาะสมด้วยความมั่นคงเป็นหลัก คือก็คงจะไม่ใช่เร็วๆนี้มั้งครับ มันต้องดูหลายๆอย่างสถานการณ์บ้านเมืองอะไรด้วยนะครับ การพิจารณาแต่งตั้งนายตำรวจหญิง
ขึ้นมาเป็นผู้กำกับหัวหน้าสถานี
กำลังจะกลายเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของวงการตำรวจไทย

เนื่องจากในปัจจุบันความรู้ความสามารถของเพศหญิง

และที่ผ่านมาเพศหญิงมักถูกจำกัดสิทธิ
ในการรับพิจารณาอยู่บ่อยครั้ง
การเสนอชื่อการพิจารณาแต่งตั้งในปีนี้
สิ้นสุดในวันที่ สามสิบ เมษายน
และจะมีผลในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน